ทุกผู้ชมครับยังจำได้ไหมฮะ
คดีที่สืบเนื่องจากการเสียชีวิตของคุณแตงโมนิดา

วันนั้นตำรวจเนี่ยได้แถลงสรุปสำนวนคดี
แล้วก็ส่งฟ้องผู้ต้องหาหกคนไปที่อายการที่นนทบุรี
หลังจากที่ไปพบอายการอะไรเรียบร้อยได้ประกันเรียบร้อย
ทางคุณแซนกับคุณกติก
เป็นผู้ที่อยู่บนเรือด้วย

พอได้รับประกันตัวมาแล้วก็ลงมาจาก

ขึ้นไปบนรถตู้ จากนั้นมีการถ่ายรูปกันนี่ ภาพนี้นี่นะฮะถ่ายรูปกัน ภาพนี้
มีการถ่ายรูปกันแล้วบอกเป็นกำลังใจให้กันแล้วกันเนอะ
ใครจะพูดถึงเรายังไงสุดท้ายความจริงจะปกป้องพวกเราเอง
ปลออกความเห็นได้ตามสะดวกเลยนะคะ
แน่นอนว่ามีหลายคนเนี่ยแสดงความคิดเห็นเข้าไป
หนึ่งในนั้นคือคุณหนิงปณิตาดาราพิธีกรชื่อดัง
จะมีสามีคุณหนิงคือคุณจินเนี่ย เขาก็ไปโพสต์เพิ่มเติม ซึ่งข้อความของคุณจินที่โพสต์เพิ่มเติมเอาไว้เนี่ย ใช่ ค่ะ
หลังจากที่คุณจินโพสต์ไปแล้วเนี่ยนะ วันนี้เนี่ย คือทาง
บอกว่าอโหสิกรรมให้ไม่ได้ อโหสิกรรมให้ไม่ได้แปลว่าจะไม่
ต้องได้รับโทษตามกฎหมายและเห็นว่าเป็นการใช้คำพูดที่
แรงเกินไป อ่า นี่คืออะ โพสต์ภาพคุณหนิงก็โพสต์มีคนก็เข้าไป
วะว่าทำนองว่าเขาประชดประชันกันหรือเปล่าคุณจินเข้ามา
คอมเมนต์ค่อนข้างแรงทำนองว่า พูดถึงเปรียบเทียบเปรียบเปรยเป็น
ตัวเงินตัวทองอะไรแบบเนี้ยนะคะแล้วทีเนี้ยคุณหนิงก็มีการ
มาต่อปากต่อคำกันนั่นแหละสองคนคอมเมนต์กันไปทำนอง
คุณแซนบอกอโหสิกรรมให้คุณหนิงบอกว่าเก่งจังเลยนะคะ
เพราะว่าขนาดหนิงก็เคยมีเหตุการณ์ดราม่าอะไรมาเนี่ยยังไม่
สามารถอโหสิกรรมให้คนทุกคนได้อย่างที่คุณแซนทำเลยอะ
เจอแล้วเนี่ยคอมเมนต์คุณจินที่บอกว่าแรง นี่แหละ ซึ่งคุณแซนบอกว่า ฟ้อง
แล้วก็มีภาพคอมเมนต์ของคุณจิน นะฮะ แล้วก็บอกว่า อโหสิกรรมให้
ไม่ได้แปลว่าจะไม่ต้องได้รับโทษตามกฎหมาย และเห็นว่าเป็น
การใช้คำพูดที่แรงเกินไป แล้ววันนี้นะครับท่านผู้ชม ค่ะ
ครับคุณแซนก็ ไปที่โรงพักนะฮะเพื่อไปยื่นฟ้องนะครับ
ผู้ชมครับ ไปที่โรงพักในวันนี้นะครับ โดยคุณแซนเนี่ยบอก
อาจจะเรียกค่าเสียหายเรียกร้องค่าเสียหายถึง

ด้วยกันเลยนะครับ

ตอบเลยค่ะ ใช่ ก็เข้าไปตอบโต้ในนั้นเลยถูกไหมฮะ พอเห็นข้อความ

ไปแจ้งความที่สอนอท่าข้ามนะฮะ

การโพสต์ตรงนั้นเนี่ยมันรุนแรงเกินไป
แล้วก็สื่อความหมายสื่อถึงสองคนบนรถตู้

แล้วส่วนตัวไม่ได้รู้จักกับสามีของ
นิงปณิตาด้วยการคอมเมนต์แบบนี้ทำให้คนเข้าใจผิด
กลายเป็นทัวร์ลงแซนอย่างหนัก แล้วก็อาจจะเรียกร้องค่าเสียหาย
ในจำนวน เจ็ดถึงแปด หลัก เจ็ดถึงแปด หลักนี่ก็คือหลักล้านหรือสิบล้านเลยนะฮะ
ใช่ค่ะ เราก็พยายามสอบถามไปยังคุณหนิงนะครับ
คุณหนิงบอกว่า พร้อมที่จะสู้กลับเช่นกัน
หลังจากแจ้งความเรียบร้อยนะครับท่านผู้ชมครับ ทางคุณแซนก็ให้สัมภาษณ์
สื่อมวลชนเพิ่มเติมนะโดยพูดถึงคดีของคุณแตงโมนี่แหละ
ที่ตัวเองตกเป็นหนึ่งในผู้ต้องหาด้วยคุณแซนบอกว่า
เรื่องด่าก็เบาหน่อย ถ้ารู้เรื่องจริงอาจจะสงสารแซนก็ได้
ส่วนเรื่องที่แตงโมเดินไปฉี่ท้ายเรือเนี่ยแซนยืนยันว่าแซนพูดจริง
ไม่รู้ว่าจะโกหกไปเพื่ออะไร แล้วก็บอกด้วยว่า
พยายามสุดความสามารถแล้วที่จะหาแตงโมในคืนนั้น
เพราะเพื่อนตกน้ำไปทั้งคนไม่มีใครไม่หาหรอก
แล้วข้อหาที่ถูกแจ้งในส่วนของตัวของแซนเองเนี่ย
แซนคิดว่ายังไง ประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตาย ค่ะ
แซนบอกว่า แล้วคิดว่า แซนสมควรจะได้รับข้อหานี้ไหม
ในเมื่อเรื่องที่แซนเล่าเนี่ยมันเป็นความจริง
กับข้อหานี้ไหมแล้วจะดำเนินการเรื่องนี้ยังไงต่อสู้ไหม
ก็ถ้าพี่เป็นแฟนนะคะเรื่องนี้มันเป็นไปตามแบบที่ฉันเล่าอะ

นี้ละกันนะคะ สองเดือนกว่ากับคดีนี้ทุกคนนี่คือมุ่งเป้าไปที่คนบนเรือทั้งหมดเลย
ก็ยังไม่รู้จักจบสักทีนี่เรามองว่ายังไง

ทุกคนรับมือกับความตกใจ ในสถานการณ์นั้นแตกต่างกัน

เพราะคุณไม่อยู่ตรงนั้นคุณไม่รู้หรอกว่าความจริงเป็นยังไงเนอะ
ใช่แต่ว่าทุกคนในที่นั้นณเวลานั้นทำดีที่สุดแล้วอะ
นี่แหละฮะสิ่งที่คุณแซนเขาได้สะท้อนผ่านมา
กับทางสื่อมวลชนนะฮะ ใช่ค่ะเอาคุณ